เตรียมที่จะส่งลูกศิษย์ตัวน้อยนี่ค่ะน้องวินนี่นะคะเด็กชายธนัชชานนท์ศรีเพชรสุวรรณ
นักบิดรุ่นจิ๋ววัยเพียงแค่ หก ขวบเท่านั้นนะคะที่มีมาร์คมาเกวสเป็นไอดอล
ไปสร้างชื่อเสียงที่ต่างแดนค่ะ
ซึ่งติ๊งโน้ตก็บอกว่าตั้งเป้าว่าน้องวินนี่น่าจะติดหนึ่งในสามของการแข่งขัน
หรืออาจจะถึงตำแหน่งแชมป์เพราะว่าเชื่อในความมุ่งมั่นของเด็กค่ะ
โดยน้องวินนี่ก็จะเป็นเด็กไทยคนแรกที่ลงแข่งขันรายการจักรยานยนต์ทางเรียบ
ที่มีสุดยอดนักบิดรุ่นจิ๋วในเอเชียมาประลองความเร็วกันที่กรุงจาการ์ตาอินโดนีเซียวันที่ สอง กันยายนนี้ค่ะ
ชิงเงินรางวัลรวมกว่า หนึ่งแสน บาทก็มีผู้สนใจสมัครเข้าร่วมการแข่งขันกว่าร้อยคนเลยค่ะ